คือกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเดิมก่อนหน้านั้นเนี่ย ไม่มีโทษขั้นต่ำโทษขั้นสูงอยู่ที่เจ็ดปี ครับ
ปรสี่สิบเอ็ดทำให้โทษขั้นต่ำอยู่ที่สามปีโทษขั้นสูงเป็นสิบห้าปี ต่อหนึ่งกระทง
ผม นั่นหมายความว่ากฎหมายมาตราหนึ่งสองที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้หรือพูดง่ายสี่สิบกว่าปีสี่สิบเจ็ดปีถึงทุกวันนี้ ครับผม
เป็นมรดกของ หก ตุลา ใครทั้งหลายที่ยืนยันว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่มีเหตุจำเป็นต้องแก้อะไรเลย
พวกคุณกำลังยินดีพอใจกับมรดกของการฆ่าคนเมื่อ หก ตุลา
เรื่องนักโทษการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องน่าอายใน
มันไปกันไม่ได้กับการปิดกั้นทางความคิดกับความคับแคบทางความคิด
มันสวนทางกันเลยนั้นสังคมไทยจะเอายังไงฮะ
ปีเป็นเวลาที่แบบแป๊บๆเรายังตอนนั้นเราอยู่ปีสอง

แป๊บเดียว ปี หกหก เนี่ยเราเป็นอาจารย์ที่จากที่สหรัฐอเมริกาคือเราเกษียณแล้วนะ
ก็เกษียณแล้วฮะงั้นก็ จะเรียกแป๊บก็ได้ฮะจะเรียกนานมันก็แล้วแต่

คือคืออย่างนี้บอกคุณผู้ชมก่อนว่าอาจารย์ธงชัยตอนในวันที่หกตุลาเนี่ย อาจารย์เป็นหนึ่งในแกนนำที่รอดชีวิตนะ
ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ของกระทรวงศึกษาผมเรียนโรงเรียนรัฐเนี่ยผมจบจากวัดราชบพิตรเนี่ยนะ
ในนั้นไม่มีบอกนะ ว่าเหตุการณ์นี้มีอะไร มันรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นเศษเสี้ยวประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งที่มัน ที่มันถูกทำให้หายไป ฮะ
ทีนี้พอไปเรียนมหาลัยปีหนึ่งเนี่ยเดินอยู่แถวท่าพระจันทร์เนี่ย
ไปเจอแผงขายซีดีเถื่อนขอโทษนะฮะตอนนั้นอุดหนุนซีดีเถื่อนเขาขายอยู่
มันมีแผ่น หก ตุลาเนี่ยที่เป็นเหตุการณ์ล้วนๆไม่มีเสียงพากย์เลยเนี่ยเป็นภาพขาวดำไม่ชัดเลยเนี่ย
ขายอยู่ ผมไปซื้อมาเปิดเครื่อง ดี วี ดี ที่ห้องดูเห็นแล้วเนี่ย ตกใจเลยนะ
คือภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนี่ขนาดผมเห็นเป็นขาวดำนะ อาจารย์เห็นเป็นภาพสีครับ
เห็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันโดนยิงเนี่ย ผมถามเหตุการณ์ในวันนั้นก่อนอาจารย์พูดเรื่องเหตุการณ์วันนั้นมาบ่อยแล้ว เรา
เราประเมินไหมครับว่าคืนที่ห้าตุลาจนถึงเช้ามืดวันที่หกตุลาเนี่ยมันจะรุนแรงถึงขนาดมีการยิงระเบิดเข้ามาแล้วก็เอาคนมาเข่นฆ่าเรา
สามสี่ห้าทุ่มถึงสองยาม เราก็ยังไม่นึก นะอันนี้วัดจากตัวเองนะฮะวัดจากตัวเองกับเพื่อนๆที่รู้จักคุยกัน ครับ ครับ
หมายถึงว่าถ้าจะมีบางคนเห็นล่วงหน้าขนาดขนาดนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ
แต่ตัวผมเองและคนที่ใกล้ชิดหมายถึงบรรดาแกนนำผมช่วยส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้นึก พอในแง่นึงเราก็อาจจะหลอกตัวเองด้วยนะ ครับ
เริ่มเกิดการเผา ที่ป้อมยามด้านสนามหลวง ป้อมธรรมศาสตร์ ครับ
เราก็ยังไม่นึก เราก็นึกเป็นการก่อกวนของกลุ่มกระทิงแดง ครับ
กลุ่มอะไรสารพัดตามปกติ ครับ
ซึ่งในระยะนั้นมันก็มีการใช้ความรุนแรง ไม่ใช่เรื่องประหลาด
รวมถึงมีคนบาดเจ็บมีคนตายก็ก็เคยมี
คือมันเกิดขึ้นก่อนนั้นที่จริงเป็นปีแล้วนะ เป็นปี
แบบว่ามีอ่ากลุ่มนักเรียนอ่าบางสถาบันที่เขาไม่ชอบนักศึกษา ชุมนุม กันหรืออะไรใช่ใช่ มี การ
มีการฆ่าอะไรอะลอบสังหารเนี่ยก่อนหน้านั้นประมาณปี
เนี่ยหกเจ็ดเดือนก่อนหน้านั้น

งั้นเราก็คิดว่าเป็นการก่อกวนทำนองนั้น

เหตุหนึ่งที่เราเข้าไปอยู่ธรรมศาสตร์เพราะเราคิดว่า
ธรรมศาสตร์เนี่ยมันมิดชิดมันปกป้องตัวเองได้ดี
จะถามเรื่องนี้พอดีจากสนามหลวงอุตสาห์ ย้ายไป มันครับ
เราปกป้องตัวเองได้ดีเพราะสนามมันเปิดเราถูกเล่นงานได้ง่าย
เราไม่เคยคิดนี่เป็นหลักฐานหนึ่งเพื่อเพื่อจะบอกว่าเราไม่ได้คิดมันจะเกิด
เพราะถ้าหากเราคิดมันจะเกิดเราจะไป
อยู่ดีไปเข้าไปในที่ถูกปิดล้อมได้ง่ายทำไมใช่ไหม ครับ
แล้วเราไม่ได้คิดจนประมาณตีสองเนี่ย เราเริ่มคิดแล้ว อืม
เราเริ่มคิดแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีการพูดคุยจริงจัง
แต่ส่วนหนึ่งผมต้องยอมรับว่าถึงตอนนั้นผมไม่ได้ร่วมประชุมกับแกนนำอีกเลย
แกนนำเขาประชุมที่ตึกอมต ผมอยู่กับเวทีตลอด ครับ
งั้นอาจจะมีคนพูดคุยกันบ้างผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับ
แต่พอตีสองเนี่ยเริ่มคิดพอตีสี่นี่ค่อนข้างชัดแล้ว

การ สื่อสาร ใช่การสื่อสารช่วงนั้นลำบากด้วยนะครับ ถึงตอนนั้นสายไปแล้ว
ผมจะไลน์ไปบอกอาจารย์ก็ไม่ได้สมมุติถ้าไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น
อันนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเหมือนกัน แล้วพอมีการโจมตีเช้ามืดมันก็เลย ฮะ ใช่
ถึงตีสี่ตีห้ามันก็สายไปละตอนนั้นตอนนั้นเราคิดอย่างนี้ประมาณ ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณกลางดึกจะตีสองตีสามตีสี่ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำ

ตอนนี้ต้องไปถามหมอพรหมินทร์ มีความพยายามติดต่อ เราพยายามติดต่อกับรัฐบาลเสนี อ่าครับครับ
หาทางคลี่คลายสถานการณ์ทั้งคืน เพราะเราเริ่มรู้แล้วว่ามันคือดูท่าไม่ดี นะฮะ ครับครับ อืม
ถึงพยายามหาทางติดต่อถึงได้ออกมาเป็นการตกลงว่า
คณะศิลปละครเนี่ยไปหานายก
เพื่อชี้แจงให้ชัดเจนว่านี่ไงคนนี้ไง
จะเห็นได้ว่าไม่เหมือนหน้าตาไม่เหมือนอย่างที่ถูกกล่าวหา

แต่สุดท้ายเห็นไหมถ้ารายละเอียดนี่คนอาจจะไม่รู้นะ
คณะที่เดินทางไปหานายกเสนีที่บ้าน ครับ

ถูกรวบตัวแล้วส่งเข้ากองปราบทันที
ก็คือว่าตอนนั้นแทนที่จะได้เจรจาพูดคุยกับนายกรัฐมนตรี

ข่าวออกมาว่าหม่อมเสนีสั่งจับ

ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจริง
หรือสั่งจับในแง่ถูกบังคับ

เป็นช่องทางหนึ่งเพื่อจะคลี่คลายเหตุการณ์ในธรรมศาสตร์ ครับ
การที่ถูกจับก่อนที่จะเจอนายกเลยเนี่ย

ถ้าผมจำไม่ผิดคือวันที่หกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น

เอาเอาเอาวันสุดท้ายเลยวันที่ห้าตุลาที่จริง

หม่อมเสนีแล้วไม่ได้พบเนี่ยนะฮะ ครับ

ซึ่งเป็นภาพที่ถูกนำมาเผยแพร่
มากอีกครั้งหนึ่งในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา
โดยเฉพาะวันครบรอบเหตุการณ์ หก ตุลาเนี่ย

อาจารย์อยู่ข้างในมหาลัยตอนนั้นในฐานะแกนนำเนี่ย
มันก็มีการบุกเข้ามาอะไรต่างแล้วเนี่ย

มีการเผาคนที่ใน ข่าวบอก เผาทั้งเป็น ผมไม่รู้ เรื่อง

ตอนที่คุณวิชิตชัยอมรกุลใช่ไหมฮะ
เป็นนิสิตรัฐศาสตร์จุฬานะที่เป็นกาด
มีถูกคนค้นถูกแขวนคอทั้งหมดห้าคน

เท่าที่เราเช็คได้นะ ห้าคน อ่า
ในนั้นมีสี่คนที่เราจนทุกวันนี้
คือมาเริ่มก็เป็นเรื่องน่าน่าน่าเศร้า

ที่จะรู้จำนวนว่าเป็นห้าเนี่ย
เพิ่งเมื่อตอน สี่สิบ ปี สามสิบเก้า สี่สิบ ปี

ระบุตัวบุคคลได้เนี่ยสี่คน
คนในรูปที่รูปเด่นที่สุดที่มีการเอาเก้าอี้ฟาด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

จะเคยเห็นภาพที่โดนรองเท้ายัด

คนนั้นเรายังไม่ระบุระบุไม่ได้ว่าเป็นใคร

คือคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสไปที่

นักศึกษาตึกกิจเนี่ยนะฮะ แล้วมันจะมีชื่อปรากฏชื่อคุณจารุพงษ์ทองศร
เนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งใน คนที่เป็นแกนนำในวันนั้นและเสียชีวิตเนี่ย
ครับ อาจารย์เห็นเหตุเหตุการณ์อะไรอย่างนั้นใกล้ตัวขนาดไหน
ในเอาเข้าจริงวันนั้นผมไม่ทราบเลย ผมไม่เห็น
นะเพราะว่าเกิดหลังจากผมอะไรอะ เวทีไม่มีประโยชน์แล้ว
นะเขายิงมาจนเราพูดไปก็ไม่มีประโยชน์ก็เลยถอยหนีออกมาเจ้า
รุพงศ์ผมมาทราบทีหลังว่าเขาเสียทราบในคุก นะฮะไม่ได้เห็นตัวเอง
แต่ว่าอยู่ตรงธรรมศาสตร์จากมุมที่เรามองเนี่ย
ผมเห็นไหมว่ามีคนจะเรียกว่าไงอะ ถูกยิงแล้วก็ล้มลง
เนี่ย เห็นฮะแต่ผมไม่ได้เห็นหลายคน ไม่ได้เห็นหลายคน
อย่างเช่น คนที่อยู่หน้าหอใหญ่ มันจะมีหอประชุมใหญ่กันอยู่ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
เราก็ไม่เห็นเนี่ยเราจะเห็นคนตรงตรงบัญชี
คนตรงตึกบัญชีอันนั้นเราเห็น
แต่ภาพที่เห็นก็คือว่ามันก็จะมีทั้งคนที่ฝ่ายที่มา
ไม่ใช่แค่ทหารตำรวจเนาะแต่เราจะเห็นกลุ่มที่เป็นกลุ่ม

และถึงตรงนั้นเนี่ยผมอยู่พูดอยู่กับเวที
จนกระทั่งเราขอร้องตอนนั้นผมผมผมก็หวังนะหวังว่าเขาจะหยุดนะ

จนเขาเดินมาถึงหน้าตึกอมทตึกกิจ ครับ
ผมก็หมดหวังแล้วผมก็ไม่ไม่ได้
ไม่ได้ถูกเขายิง ไม่ได้ถูกถล่มไม่ได้ถูกอะไร
ผมปิดไมค์วางแล้วก็ หนีออกไปด้าน ด้านแม่น้ำ ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในเหตุการณ์ในวันนั้นอาจารย์ก็คือถูกถูกจับ ถูกจับ ค่ะ
รัติแล้วก็ต้องอยู่ในเรือนจำ ประมาณเกือบสองปี ฮะสองเกือบสองปี
ผมถามนิดนึงเพราะว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พารากอนก่อนหน้านี้
โอเคมันเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณชั่วโมงหนึ่งบริบทมันต่างกัน
แต่นี้คนที่เผชิญเหตุอะไรแบบนี้ฮะเฉียดตายเนี่ยมันส่งผลต่อสภาพจิตใจมากพอสมควรเนอะ
คนที่ไปรบในสงครามอย่างที่อเมริกาอย่างนี้ตัวอย่างนะกลับไปบ้านก็จะได้ยินเสียงแว่วตลอดเวลา
อาจารย์ผ่านเหตุการณ์ในระดับนั้นมามีทั้งเสียงระเบิดเสียงปืนเนี่ย
มีบ้างไหมฮะภาพหลอนอาการหลอน
การเห็นเลือดการเห็นศพแล้วรู้สึกว่ามัน
ต้องปรึกษาจิตแพทย์ไหมอะไรต่างๆเนี่ย

ผมก็ไม่เคยศึกษาในในแง่ของการเป็นนี่กับทางจิตแพทย์จิตจิตแพทย์ไม่เคย นะฮะไม่เคยปรึกษาจิตแพทย์ได้ได้อ่าน นะฮะผมคิดว่าหลักอันหนึ่งก็คือมัน ครับ ครับ
เกิดกับใครมากน้อยแค่ไหนเนี่ยบอกไม่ได้
นะฮะ งั้นกับตัวผมเองเนี่ย
ผมเชื่อว่าผมไม่เกิดหรืออย่างน้อยถ้าเกิดก็อาการไม่หนัก

เพราะว่ามันมีอาการ

ซึ่งมันก็คนเรามันก็มีสิทธิ์จะฝันร้ายใช่ไหมครับ ครับ
ก็เลยไม่รู้มันใช่หรือเปล่าแล้วก็ มันใช่หรือเปล่า

ผมยอมรับว่ามันหายไปเนี่ย

หลังจากที่มีการรื้อฟื้น

แล้วก็ในระยะหลังจากนั้น

สังคมยอมรับรับรู้มากขึ้น อืมอืม

ว่าอย่างน้อยที่สุดก็ได้ทำในสิ่งที่

แค่เวลาผ่านไปเราก็อาการดีขึ้น

ความรุนแรงที่รัฐกระทำต่อคนที่เห็นต่างเนี่ย
อาจารย์คิดว่าบริบทณตอนนั้นกับกับในยุคปัจจุบันเนี่ย
ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ย มันมันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างอาจารย์
ในมุมมองอาจารย์เท่าที่ติดตามการเมืองไทยมาโดยตลอด

เราเราก็รู้อยู่ความรุนแรงมีหลายแบบใช่ไหมฮะ ครับ
ในแง่การใช้กำลังใช้อาวุธเนี่ย
ผมว่าในสเกลแบบ หก ตุลาเนี่ย

อยากจะมองย้อนกลับไปก็ยังอยากจะคิดว่า
แม้กระทั่งสำหรับคนใช้คนมีอำนาจที่ใช้กำลังเนี่ย ครับ

จะเรียกเป็นข้อยกเว้นหรือเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบมัน
เขาคงไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นแบบ
ตั้งใจจะลงมือขนาดกระทำขนาดนั้น

มีหลายอย่างที่ก็เราไม่สามารถควบคุมความ
ความโกรธความเกลียดได้เมื่อคุณได้เริ่มมันขึ้นมาแล้ว

คุณก็เห็นอยู่มันเกิดขึ้นมาอีกกี่ครั้ง

แปลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อมาหลังจากนั้นเนี่ย
ก็เป็นความตั้งใจจงใจให้เกิดแล้ว

ผมคิดว่ายังอยากจะคิดอย่างเดิมมากกว่าว่า
คงไม่มีใครตั้งใจให้เกิดในสเกลขนาดนั้น

เมื่อจุดความโกรธความเกลียดขึ้นแล้วเนี่ย

แต่ต้องบอกว่าความคำอธิบายอย่างนี้เนี่ย
มันใช้ไม่ได้ในกรณีเสื้อแดง
เพราะเสื้อแดงเกิดขึ้นในระยะเวลา
หลายวันไม่ได้ฉับพลันทันที
งั้นจะบอกว่าเขาเขาไม่คาดไม่เล็งเห็นผลเนี่ย

ทีนี้ความรุนแรงในรูปอื่นล่ะ
แต่ง่ายๆที่ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ
ความรุนแรงแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ

หรือให้ความชอบธรรมแต่ผู้กระทำได้ด้วย
ทำให้สังคมร่วมเกลียดด้วยพูดง่าย

คนใช้อำนาจเขาก็ไม่สามารถทำได้ขนาดนั้นใช่ไหมฮะ ครับ

แต่แต่มันก็คือการใช้ความรุนแรงแน่ๆ
นะครับ เอ่อ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ หก ตุลาเนี่ย
คือเวลามีเหตุการณ์พฤษภาห้าสามอะฮะ

คนชอบเอาเหตุการณ์ หก ตุลาเนี่ยมาเปรียบเทียบ
เนื่องจากว่าลักษณะก็คือเป็นการล้อมปราบ

คนก็วิ่งก็แตกกันไปคนละทิศคนละทาง

แต่ว่าในในเคสของ หก ตุลา กับเหตุการณ์สลายการชุมนุมเสื้อแดงเนี่ย
มีคนยกสองเคสนี้มาเปรียบเทียบกันเนี่ย หลาย
หลายครั้งเนี่ย อาจารย์มองว่า ตอนอย่างตอนห้าสามเนี่ยมันไม่มีกลุ่มคนแบบกระทิงแดงแบบนวพล
มัน มีแบบมันมีลักษณะอื่นที่ที่รัฐใช้ นอกจากทหารตำรวจไหมฮะ ในในมุมมองอาจารย์อย่างตอน อืมอืมอืม
ห้าสาม เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีนอกจากเอาทหารสลายการชุมนุมใช้กระสุนจริง มันมีการใช้วิธีอื่นอีกไหมในการเข้ามาโดยอาศัยชุลมุน
มักจะบอกว่ามีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน
แต่เราจะเห็นความต่างเยอะแยะ นะฮะ ครับ
แล้วบางทีเรามองความเหมือนมากกว่าความต่าง
นะแต่ว่าความเหมือนจะเป็นความเหมือนที่มันกว้าง
เช่นเนี่ยมีการความขัดแย้งของของประชาชนสองฝ่าย

เกิดการให้ความชอบธรรมในการที่รัฐใช้อำนาจในขณะนั้น
เพราะถ้าไม่เกิด ไม่เกิดสเกลไม่เกิดการแตกเป็นสองขั้วที่ขนาดหนัก อย่าง เช่น
คนก็ยากรัฐก็ยากที่ใช้ความรุนแรงโดยมีฝ่ายหนึ่งสนับสนุน
ยกตัวอย่างเช่นตอนเสื้อแดงเนี่ยปราบเสร็จแล้วก็
งั้นถึงจะไม่เกิดในภาวะที่
ไม่เกิดออกมาเป็นรูปธรรมเหมือนกันอย่างกลุ่มกระทิงแดง
กลุ่ม อันธพาลการเมืองอะไรเงี้ย
แต่มันก็เกิดภาวะความแตกต่าง มากขนาดที่ว่าค่อนข้างรุนแรง นะครับ ครับ
ความเกลียดชังความโกรธเนี่ยหนักเหมือนกัน ครับ

คืออย่างนี้กลุ่มกระทิงแดงกลุ่มนวพลเนี่ยเข้าใจว่าอะ
เป็นเด็กที่เขามีการเอาไปฝึกนะใช่ไหมฮะมีการไปฝึก
อันนี้รายละเอียดนี่ผม ผม แย้ง อ่าละเอียดละเอียดนะ อ่า

แต่ทีนี้เวลาสังคมมองเข้าไปแบบนั้นนะฮะ
กลับกันตอนการชุมนุมแต่ปี หกสามจนถึงตอนนี้ของกลุ่มคนรุ่นใหม่ ฮะ

โดยเฉพาะที่บอกว่าตอนสมัยก่อนถ้าเป็นข้อมูลที่เรารับรู้
เพื่อจะต่อต้านไอ้พวกนิสิตนักศึกษาพวกนี้อยากเป็นคอมมิวนิสต์
กลุ่มที่โดนจับหรือออกไปปะทะอยู่บริเวณด่านหน้าเลยเนี่ย

ที่ที่ปะทะกับทางตำรวจทางทหารใช่ไหมฮะ อืมครับ

ผมว่าความเปลี่ยนแปลงใน อะไรอะ ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนักศึกษาเนี่ย
แต่ละรุ่นแต่ละระยะเนี่ย
มันมีปัจจัยเยอะแยะที่ทำให้อาการออกมาต่างๆกัน นะฮะ
รวมถึงปัจจัยหนึ่งคือการจัดตั้งของรัฐที่เข้าไปกระทำ

อาชีวะ สิบสี่ ตุลานั้นก่อนที่รัฐเข้าไปจัดตั้งใช่ไหมแสดงอาการอย่างหนึ่ง
อาชีวะหลัง สิบสี่ ตุลาแล้วเริ่มเอียงไปทางขวาแล้วมาปะทะนักศึกษาเนี่ย

เราอาจจะบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นเป็นความเป็นอาชีวะคนก็วิเคราะห์กันเยอะแยะ
ความมีอาชีวะต่างความเป็นนักศึกษามหาลัยอะไรเหล่านั้น
ผมว่าอาจจะมีมูลอยู่นะแต่อันหนึ่งซึ่งคนไม่เคยพูดกันให้ชัดๆ
ก็คือว่ามีการจัดตั้งโดยรัฐโดยก อรมน อืมอ่
รวมถึงชาวบ้านด้วยกลุ่มลูกเสือชาว บ้าน ลูกเสือชาว บ้านคร
กลุ่มนวพลอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
พวกนี้เนี่ยมีความเกี่ยวเชื่อมโยงกับกรมนมาทั้งหมดในสมัย
สมัยเดือนตุลานะ แต่สมัยหลังนี่ ครับครับ
สารภาพผมไม่รู้ขนาดนั้นผมไม่ได้รู้รายละเอียดขนาด

ผมอ่านหนังสือที่อาจารย์เขียนอาจารย์บอกว่า
เอาจริงๆเนี่ย วีรชนสิบสี่ตุลา
วีรชนพฤษภาธมิน มีการทำพิธีพิธีศพ
เพื่อจะรำลึกถึงวีรชนที่จากไป
ตุลานี่รอถึง ยี่สิบ ปีคือตอนปี สามเก้าฮะ

อันนี้คือเราจัดคล้ายๆพิธีฌาปนกิจ ใช่

เรารำลึกกันตลอดเลยอาจารย์

มันมีปีไหนสมัยไหนสมัยรัฐบาลไหนสมัยรัฐบาลไหนอะไรไหม

เรื่องนี้มันจะถูกชำระมากที่สุดที่เราเคลื่อนไหวมา มันเคยมีแบบอีกนิดนึง ผมนึกไม่ออกเลยนะ มีแต่ฝ่ายอะไรอะกลุ่มองค์กรของฝ่ายหรือว่าฝ่ายวิชาการฝ่ายประชาชนคิดจะทำกันเอง ผมนึกไม่ออกว่ารัฐะได้พยายาม ไม่ ผมคิดว่าสนับ หรือว่าตอบรับข้อเสนอจากเรา แทบ ไม่มีเลย
รัฐะนี่เขาพยายามจะคือถึงทุกวันนี้คงเค
เขาไม่ต้องอะไรไม่พยายามเรียกร้องความสมานฉันท์เพราะมันผ่านไปพอสมควรเขารู้ว่า

ต้นเดือนตุลาสักพักหนึ่งคนก็จะเลิกพูดถึงมันไป มันก็ครับ

ปล่อยมันผ่านไป ใช่ไหมฮะ ก็ก็ไม่ เรื่องนี้เหมือนที่คน คนชอบพูดว่าคนไทยลืมง่ายนะ

คนไทยงั้นคนไทยอยู่ที่ว่าจะจำจะลืมซึ่งมันเป็น
เป็น issue หนึ่ง เป็นประเด็น ใหญ่สำหรับหนังสือที่ผมเขียนในภาษาอังกฤษ ครับครับ
ว่าว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เรื่องบางเรื่องเราเลือกจำเลือกลืม
ปีที่ผ่านมาพอมันเกิดเหตุการณ์การชุมนุมของคนรุ่นใหม่

เก้าอี้เราอาจจะผมก็ใหม่มากสำหรับเก้าอี้ตัวนี้เหมือนกัน

หลังจากเหตุการณ์ หกสามอะครับ การชุมนุมของกลุ่มคนรุ่นใหม่
ปี หกสาม เนี่ย เรื่อง หก ตุลามันถูกกลับมาพูดถึง ฮะ
อาจารย์รู้สึกไงว่าช่วงชีวิตเนี้ย

คนจะรู้จักกลุ่มเล็กลงเล็กลง
มันกลายเป็นว่าคนพูดถึงเหตุการณ์นี้กันเยอะ

สารภาพว่าไม่ได้ฆ่า
นะเรามีแต่ความพยายามเช่น
ตอนปีสามเก้าที่ยี่สิบปีหกตุลานั่น
ครับ ก็มีความพยายาม

เป็นกระบวนการที่มันเกิดการความสนใจตลอด

ตุลาสามเก้าคือเริ่มจากประมาณตุลาสามแปด นะฮะ ครับ

หลังจากนั้นมาก็มีความสนใจ
ต้องเรียกว่าเพิ่มมากกว่าก่อนปี สามเก้า

พูดง่ายก่อนหน้าปี สามเก้าเนี่ยจัดเล็ก ๆ และบางปีก็ไม่จัด
หลังปี สามเก้า มาเนี่ยงานจะใหญ่ขึ้นหน่อยแล้วจัดทุกปี
ไม่ว่าคนในสังคมสนใจหรือไม่นะฮะก็พอจัดได้
ปีที่มีรัฐประหารจำได้ไหมช่วงคสช.
ถ้าผมจำไม่ผิดเขาจัดนะ เขาจัดนะ แต่ว่ามันก็ก็อยู่ในแวดวงจำกัด เขาจัด
ซะจนมีคนล้อว่านี่เป็นการเชงเม้ง
คือเป็นการมารวมตัว คนของคนคนที่ผ่านเหตุการณ์ หก ตุลา รำลึกอ๋อ
ซึ่งโดยส่วนตัวผมการพูดอย่างนั้นอาจจะเป็นคำดูถูก

ตราบใดยังมียังมีความปรารถนาที่จะมาเจอเพื่อนฝูง
คนที่ผ่านชะตากรรมคล้ายกันผมว่าเป็นเรื่องดีออก
จนกระทั่งเหตุการณ์การเมืองเหตุการณ์ทางสังคมเปลี่ยน
ปี หก ตุลาตอนปี ห้าเก้า ก็มีคนสนใจพอสมควร
แต่งานหลักก็ยังเป็นงานที่คนรุ่นผมเป็นคนจัดใช่ไหม
จนกระทั่งหลังเกิดเหตุขบวนการเยาวชนประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมา
ปีที่ผ่านมานั่นแหละ ถึงได้เกิดความสนใจขนาดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเขาอาจจะสนใจ หก ตุลาใน คนละแง่จากเรานะ ครับคร
นะเพราะเขาไม่ได้ผ่านตัวของเรานี่คนผ่านเองเขาไม่ได้ผ่านใช่ไหมฮะแต่ก็
แต่ก็มันได้ช่วยทำให้ผมคิดว่าที่ดีใจและคาดไม่ถึงก็คือ
หก ตุลาตอนนี้ผมคิดว่ามันจะลบเลือนจากความทรงจำทางสังคมนะ
ต่อให้คนรุ่นผมตายไปเนี่ย มันจะไม่หายไปง่ายๆแล้ว ครับ
และไม่ไม่ว่ารัฐจะร่วมสนใจหรือไม่
จะรับคำเชิญมาในงาน หก ตุลาหรือไม่ ครับ
แต่เนี่ยมันจะมีอะไรมีความสนใจมีความทรงจำในทางสังคมทั่วๆไปเนี่ย
อยู่ในระดับที่ที่ดีขึ้นกว่าตอน สี่สิบ ปี สามสิบ กว่าปีก่อนหน้านั้น
ดีขึ้นกว่าก่อนก่อนยี่สิบปี ประมาณ ยี่สิบ ปีแรกหลัง หก ตุลา
ดีขึ้นกว่าตอนนั้นมหาศาล นะฮะ ครับ
งั้นในแง่นี้เนี่ยรัฐมีความจำเป็นจะต้องสนใจหรือยัง
ก็ดูกันไป สำหรับเรารู้สึกว่าเราต้องพูดอยู่ทุกปีว่า ครับ ครับ
มันต้องมีการชำระสะสาง มันต้องมีการคืนความยุติธรรม อืม
ให้กับคนที่เสียหายคนที่เสียชีวิต
ครับ นะแล้วก็เขาจะสนใจหรือยังจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้

ขอกลับไปที่เรื่องของผู้เสียชีวิตสักนิดหนึ่งนะครับ
คือถ้าเอาที่ เอาที่ข้อมูลที่สามารถหาได้ง่าย
ที่รัฐประกาศเนี่ยคือ สี่ห้าสิบ ได้ไหมฮะอาจารย์ประมาณ
จนทุกวันนี้เราก็ยังอยู่ที่ สี่สิบหก
แต่ว่าถามใจอาจารย์เลยเนี่ยประเมินด้วยสายตาวันนั้นเนี่ยเป็น
ผมไม่กล้าฮะเพราะว่าที่ผมเห็นมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น
ผมเห็นจากมุมเดียว แล้วคนที่เสียชีวิตมากมันคือคนที่เช็ดหน้าหอใหญ่อะโอเค
อ๋อที่บอก ซึ่งมันเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันมีหอประชุม บังอยู่ใช่ไหม อ่าซึ่งซึ่งซึ่ง

หรือว่าเวลาคนเขาบอกมีการยิงในน้ำเนี่ยผมก็ไม่เห็น ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีศพที่ที่จะเกิดจากการที่ถูกยิงในน้ำหรือไม่มี นะฮะมี เออ
พอมีแล้วเนี่ยแปลว่าอีกกี่คน ใช่ไหม อ่า ครับ
แล้วเวลาในยุคนั้นเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ไปเนี่ย สมมุติเรามีลูกหลานเราญาติเราที่หายตัวไปจากบ้านเนี่ย ครับครับ
เราแน่ใจได้ยังไงว่าเขาหายไปในเหตุการณ์หรือเขาอาจจะแบบออกจากบ้านไป เฉยๆ อืม
รวมถึงใครบ้างที่เข้าป่า ครับ

ถึงได้มีความเชื่อต่อมาหลายปีว่าเขายังไม่ตาย หรือแม้แต่
ขนาดนั้นด้วยงั้นผมถึงได้พูดตลอดเวลาว่าถึงทุกวันนี้เรามีหลักฐานชัดเจนเนี่ย

แต่แค่ว่าถ้าพูดอย่างระมัดระวังหน่อยเนี่ยก็ต้องพูดอย่างนั้น
จริงแค่ สี่สิบหก คนเนี่ยคุณผู้ชมนะอาจารย์นะ
บางคนยังระบุไม่ได้เลยว่าศพผู้เสียชีวิตชื่อ เสียงเรียงนามอะไร ใช่ไหม สิ่ง ใช่ฮะ
สิ่งที่สำคัญของหกตุลาเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเพราะจำนวนน้อยกว่า สิบสี่ ตุลา
จำนวนน้อยกว่าพฤษภาจำนวนน้อยกว่าตอนปีสองเสื้อแดง ครึ่งต่อครึ่งนะ อืม ใช่
แต่ความโหดเหี้ยม ความโหดเหี้ยมมันเหลือเชื่อ
ครับ คุณผู้ชมครับ ตอนที่ ผมพาอาจารย์มาอีกประเด็นหนึ่ง
ซึ่งอาจจะมาอาจารย์ติดธุระอะไรไหมไม่ไม่นะ ไม่ไม่ไม่
มาเป็นประเด็นร่วมสมัยมากขึ้นคือในช่วงนี้มากขึ้นเนี่ยนะครับ
ผมเชื่อว่าอาจารย์ได้ดูเวทีดีเบต ทุกช่องอะ ของไทยรัฐด้วยครับ
มันกลายว่าคำถามที่เราถามพรรคการเมืองต่างๆไอ้เรื่องว่า
คุณเอาไงกับ หนึ่งร้อยสิบสอง คุณจะแก้ไขไหมเนี่ย

ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ที่บทบัญญัติไว้ล่าสุดเนี่ย
ที่เราใช้กันในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
จำคุก สามถึงสิบห้า ปีเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นช่วงหลังเหตุการณ์หกตุลานี่แหละใช่ไหมครับ

อาจารย์ช่วยขยายตรงนี้หน่อยไหมคือ คือ
คือมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงในช่วงไหนบ้างฮะ
บรสี่สิบเอ็ด ประกาศคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับ สี่สิบ

คือกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเดิมก่อนหน้านั้นเนี่

โทษขั้นสูงอยู่ที่ เจ็ด ปี

เอ็ด ทำให้โทษขั้นต่ำอยู่ที่ สาม ปี โทษขั้นสูงไป สิบห้า ปี

หมายความว่ากฎหมาย มาตราหนึ่งสองที่เราใช้ อยู่ในทุกวันนี้
หรือพูดง่ายสี่สิบกว่าปี สี่สิบเจ็ด ปีถึงทุกวันนี้
เป็นมรดกของหกตุลา

ใครทั้งหลายที่ยืนยันว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่มีเหตุจำเป็นต้องแก้อะไรเลย
พวกคุณกำลังยินดีพอใจกับมรดกของการฆ่าคนเมื่อ หก ตุลา อื
พอใจกับการกล่าวหาว่านักศึกษาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ

อืมอันนี้เป็นการกล่าวหา ป้ายสีครับ เป็น อ่า ชัดๆ เรา

อันนั้น อันนี้เยอะแยะแต่ว่าที่สำคัญคือเขากล่าวหาเรื่องว่าอยู่
กล่าวหาว่าเราเราอะไรเนี่ยหมิ่นหมิ่นพระบรมเดชานุภาพใช่ไหม ครับ
กลุ่มคุณสุธรรมถึงได้โดนข้อหานี้ไปด้วยตอนติดคุกใช่ไหมครับ
และด้วยเหตุนี้เป็นมูลเหตุของการที่เป็นเหตุผล
ครับของการที่มาทำให้เพิ่มโทษกฎหมายหมิ่น
การเพิ่มโทษนี้ทำให้กฎหมายหมิ่นเนี่ยอย่าลืมว่า
ในวงการวิชาการกฎหมายยังประเด็นนี้เขาเถียงว่า
มาตราหนึ่งสองคือโทษมันไม่ได้สัดส่วนกับความผิด
นี่แหละ แต่เดิมยังเรายังเถียงกันได้นะ
แน่นอนการบอกโทษได้สัดส่วนความผิด
เป็นเรื่องเถียงกันได้จะบอกว่าแค่ไหนกี่ปี ครับ

เป็นมรดกของการหลังการฆ่าคนเมื่อ หก ตุลา

หรือสังคมไทยพอใจอย่างนั้นหรือ

หลายครั้งบอกว่าโทษมันสูง ทั้ง อืม

ซึ่งมันสามารถทำให้รอลงอาญาก็ได้ถ้าตัดสินว่าผิด
ครับ หรือว่าประกันตัวเนี่ยนะจะไม่ลำบากเท่าในปัจจุบัน
โอเค การถกเถียงเรื่องม หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันมีประเด็นอีกหลายประเด็น
ซึ่งผมยังไม่ในกรณีที่เราคุยอยู่นี่ยังไม่ไปถึงนะว่า
เช่นควรยกเลิกไหมควรลดเป็นอะไรนะเป็นคดีแพ่งไม่ใช่คดี อาญาไหมครับ

แต่ผมอยากจะบอกว่าอย่างน้อยที่สุดในประเด็นหนึ่ง
คือว่าโทษที่มันไม่ได้สัดส่วนกับความผิด
เนี่ยมันเป็นมรดกของการฆ่าคนเมื่อ หก ตุลาฮะ อืมนะครับ
ตอนนี้เนี่ยวันนี้มันก็เพิ่งมีข่าวนะครับ
หลายเคสมากแล้วมันมาถี่มากช่วงนี้ศาลเริ่มทยอยตัดสินนะ
นักโทษการเมืองที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ย
ในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และคดีอื่นๆ
ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการที่ชุมนุมเมื่อตอนปี หกสาม ปี หกสี่ เป็นต้นมาเนี่ย
อาจารย์มองว่าการต่อสู้ของเยาวชนในปัจจุบันเนี่ย
มันต่างจากตอนตอนที่เราเป็นพวกเลือดร้อนไฟแรงยังไงบ้างไหม
เยาวชนตอน ตอนทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กับปัจจุบันเนี่ยปี สองพันยี่สิบ กว่าแล้วเนี่ยมันมันแตกต่างกัน
มันต่างกันเยอะมากนะฮะ อ่า
ผมเอาแค่แค่สองประเด็นใหญ่ในแง่ เรียกว่าบริบทแล้วกัน ครับ
บริบทของขบวนการเยาวชนเมื่อเดือนตุลากับขบวนการเยาวชน คณะราษฎร สองห้าหก หกอะไรหกสามครับ

ด้านหนึ่งก็คือถ้าพูดภาษาภาษาเก่าๆก็ต้องบอกคนชนชั้นปกครอง
หรือผู้ภาษาไม่ขนาดนั้นก็ต้องบอกคนมีอำนาจทั้งหลายเนี่ย
สมัย สิบสี่ ตุลามันไม่เป็นเอกภาพ
สมัยปัจจุบันเป็นเอกภาพ
หมายถึงการต่อสู้ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มทหาร

แล้วความขัดแย้งระหว่างกลุ่มที่ผมเรียกว่ากลุ่มนิยมเจ้ากลุ่ม ทหารในสมัย นั้นก็ มีชัดเจน ครับอ่า อ่า
สมัยนี้เขาผนึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันใช่ไหม สมัยสครับ
สอง สาม สาม สี่ ห้า ปีหลังเนี่ยนะถ้าจะนับไปก็ต้องย้อนกลับไปว่า
อาจจะนับแต่ประมาณ
คือมาถึงประมาณรัฐประหารปี สี่เก้า นั่นก็เป็นแล้ว
เป็นแล้วไม่ใช่เพียงแค่ปี หกสิบ นะครับ
ประเด็นที่สองก็คือว่า สิบสี่ ตุลานี่เกิดขึ้นในภาวะที่ครับครับ
ขบวนการการเคลื่อนไหวของประชาชนเนี่ย ครับ
แทบไม่มีก่อนหน้านั้น มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ต้องถือว่าน้อยมาก ขณะนี้กระบวนการอืม ครับ
ชนในรุ่นปี สองห้าหกสาม เนี่ย
เกิดขึ้นท่ามกลางที่การเคลื่อนไหวของประชาชนในรูปต่างๆ
ตั้งเป็นกลุ่มหรือการเคลื่อนไหวในท้องถนนเนี่ย

มีทั้งชนะมีทั้งถูกฆ่าตายเยอะแยะนี่นะ
ต่อเนื่องกันมา สามสี่ ทศวรรษแล้ว
ยังไม่นับประเด็นเรื่องที่คนมักจะชอบพูดกันคื
อันนั้นก็มีผลต่างทำให้ต่างกันมหาศาล
เพราะว่าไม่ใช่แต่เพียงการสื่อสารในหมู่ขบวนการนะครับครับ

ความอะไรสมาธิสั้นอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
ผมขอขอไม่อภิปรายขอพูดแค่ว่า
กระบวนการเรียนรู้ของเด็กรุ่นหลังกับ คนรุ่นก่อนไม่เหมือนกันอืม
แต่เท่าที่ดูจากข้อหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย

ดูเด็กสมัยนี้เวลาสู้กับรัฐสู้ยากกว่าอีก
เพราะรัฐมีความเป็นเอกภาพมากกว่าใน สมัยอดีต ผมคิดว่าอย่างนั้น
แล้วทำให้การกระทำของรัฐหลายอย่างเนี่ย
ผมมักจะใช้คำที่ขออนุญาตนะพูดภาษาอังกฤษพูดกับเพื่อนนะ อ่าครับ
ครับ ก็คือมันทำโดยไม่ต้องมีเหตุผล อื

แล้วในแง่นี้แหละ ขออนุญาตเข้าอาจจะแบบ

ทำให้เกิดนักโทษการเมืองขึ้นในปัจจุบัน
ทั้งที่มันไม่ควรจะมีหรือควรจะมีลดลง
อย่างนี้สังคมไทยมาถึงจุดที่
น่าเกลียดมากที่สิบกว่าปีที่ผ่านมา
จำนวนนักโทษการเมืองกลับมากขึ้นอีก ครับ
แต่กลับกลายเป็นว่าการกระทำการกระทำอะไรบางอย่างของรัฐ
มันดูโจ่งแจ้งมากขึ้นเรื่อยๆซึ่ง มันดูย้อนแย้งกันนะอาจารย์ใช่ ใช่
ผมคงระมัดระวังการโยนขยะทิ้งไม่ลงถังมากขึ้นอยู่แล้ครับผม
เพราะผมก็กลัวว่าจะเสียงานเสียการ ถูกไหมคนถ่ายลงอะไรเงี้ยครับผม
แต่ว่าปัจจุบันคือมันย้อนแย้งกับสิ่งที่รัฐ ไทย ใช่
ปรับปรุงสังคมไทยปรับปรุงขึ้นหลายด้านเพราะเราจับตาซึ่งกันและกั
ปัจจุบันประชาชนเยอะแยะตรวจสอบกันได้เองเยอะแยะนะ
แต่พอถึงเรื่องการเมืองเนี่ย นะฮะพอถึงเรื่องการเมืองรัฐใช้กฎหมาย
และใช้การปราบปรามอย่างที่เรียกว่าบ่อยครั้งไม่ต้องให้เหตุผล
หรือให้เหตุผลที่แบบสักแต่ว่าให้
ให้เหตุผลที่ถ้าเป็นคนสมัยก่อนเนี่ยคงถูกคงถูกประท้วงหลุดจากอำนาจไปแล้ว

นั่นแปลว่าส่วนหนึ่งผมคิดว่าเพราะในกลุ่มคนที่มีอำนาจทั้งหลาย
เขาเป็นเป็นปึกแผ่นกันมากขึ้น

เออดูเหนื่อยกว่าในอดีตไม่เคยฉุกคิดเรื่องนี้เลย
อันนี้ถามเล่นๆขำๆนะครับอาจารย์อยู่อเมริกากี่ปีนะ

อเมริกาต่อต้านจีน ปัจจุบัน pro จีนต่อ ต้าน อเมริกาครับและ อเมริกา
ถึงขนาดข่าวลือที่บอกว่า
ก้าวไกลถ้าเป็นขึ้นมามีอำนาจจะเป็น
ทัพ ฐานทัพ ครับ เอา เออมีการตั้งฐานทัพ ซึ่งเป็น

มีคนที่มีอำนาจจนถึงคนที่มีสถานะทางสังคม
ดีพอสมควร นะฮะเยอะแยะในสังคมไทยเนี่ยเชื่อ ครับ

หรือว่าหรือว่าเป็นคนที่เข้าใจการเมือง

เป็นคนที่เข้าใจบริบททางการเมือง
สมาทานประชาธิปไตยเนี่ย
นุรักษ์นิยมแบบไทยๆผมใช้คำนี้นะ
เพราะว่าถ้าใช้อนุรักษ์นิยมอย่างเดียวเดี๋ยวความหมายมันจะเปลี่ยนอีกเพราะอนุรักษ์อนุรักษ์นิยมสากลกับไทยมันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะ อนุรักษ์นิยมแบบไทย
เพื่อนๆอาจารย์คนใกล้ตัวที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงเกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นี่ก็ได้
เขายังเขายังมีความคิดเป็นคน เขามีความคิดการเมืองยังไงดีกว่าอาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ยังเป็นคนแปลกแยกใน ท่ามกลางคนเจนเดียวกันไหม
มีอยู่เยอะนะ มีเยอะไม่ใช่ไม่เยอะ

ผมไม่ใช่คบคนจนของผมอยู่ห่าง

งั้นเพียงแต่ว่าในบรรดาแล้วก็แต่ละสถานะก็มีก็มี ส่วนเช่นครับ
การเป็นครูอาจารย์เนี่ยทำให้หลายคนอาจจะคิดไม่ตรงกับเรา
ในทางการเมือง แต่เขาก็ยังคบกับเราอยู่
ใช่ไหมฮะเพราะสุดท้ายบ่อยบ่อยครั้งที่คุยกันก็ไม่ใช่เรื่องการเมืองใช่
แต่ถ้าพูดเรื่องการเมืองเนี่ยผมบอกได้แค่ว่า
คนที่ยังคิดหรือยังมองอะไรต่างๆเนี่ยในทำนองเดียวกับผมเนี่ย
หรือน้อยที่เอาไปว่าพูดกันรู้เรื่องนี้ก็มีไม่น้อยเยอะ
แต่คนที่คิดต่างกันจนปัจจุบันเรียกว่า
คือถ้าเจอกันต้องหาทางเลี่ยง
เลี่ยงกันสุดๆ อย่าพูดเรื่องการเมืองเด็ดขาด

เราจัดเวลาจัดรายการกันมาสักประมาณชั่วโมงเศษๆแล้วนะครับ
ในช่วงท้ายๆอาจารย์มีประเด็นที่อยากจะสื่อสารไหมครับ
ประเด็นเรื่องนักโทษการเมืองเมื่อกี้เราพูดไปแล้ว

หรือว่าประเด็นเรื่องของกรณีการเพิ่มโทษ หนึ่งร้อยสิบสอง

เพราะฉะนั้นการไปยื่นยุบพรรคการเมือง
หรือว่าการแก้ไข มันเป็นเรื่องต้องห้ามเลยเนี่ย

ครับ ขออนุญาตดูคอมเมนต์คอมเมนต์ไปด้วยนะอาจารย์พูดเดี๋ยวผมฟัง นะ ผมอยาก
อยากจะเสริมว่า เรื่องเรื่องนักโทษการเมืองเนี่ย
อันนี้ ชอบอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว กลับมาเรื่องนี้นะนะฮะอันนะ

ต่างๆ งั้นมัน ต้องบอกว่าโดยภาพกว้างๆเนี่ย ครับ
มันไปกันไม่ได้กับการปิดกั้นทางความคิดกับความคับแคบ
ทางความคิด มันสวนทางกันเลยอย่าง น้อยที่สุดถ้ามองในภาพรวมเนี่ย ครับอืม
คุณต้องปล่อยให้คนความคิดของคนเนี่ยมันบรรเจิดมันมีช่องทางออก
มีช่องทางทดลองผิดทดลองถูกด้วย ซ้ำไปนะ ครับ
ถ้างั้นปุ๊บความคิดทางการเมืองคุณปิดไม่ได้
ความคิดมันคนปิดไม่ได้ที่คนจะคิดคุณบังคับให้คนคิดในหัวเนี่ยเป็นในแบบเดียวกันเนี่ย
นิดหนึ่งนะฮะ ในปีสองสองสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ครับครับเชิญครับ
ผมกลับมาเมืองไทยบ่อยขึ้น เกษียณอายุแล้วมีเวลา มากขึ้น ครับ อ่า ครับ
ผมได้เจอผู้คนเยอะแยะเนี่ยผมเจอว่าคนระดับแม้
ในวิชาชีพหลายอย่างในระบบราชการ
เนี่ยนะทั้งความวิชาหลายอย่างรวมทั้งในระบบราชการด้วยเนี่ย ครับ
ระดับกลางๆระดับที่ไม่ใช่มีอำนาจมากเนี่ย
พูดง่ายๆถ้าพูดเป็นเจนก็ต้องบอกระดับเจนที่หลังผมไปแหละ เพราะว่า ครับ

พวกเขามีความพยายามอยากจะสร้างสรรค์และเปลี่ยนแปลง และมีความคิดเป็นรูปธรรมว่าจะสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลง
แต่ถ้าทุกรายที่ผมคุยเนี่ยพวกเขารู้ว่า limit หรือเพดานอยู่ตรงไหน
เขาไม่อยากเดือดร้อน อืม เขาไม่อยากเดือดร้อน
เขาจะทำในระดับที่เขาไม่เดือดร้อน ครับ
ทั้งที่เขารู้ว่าเขาจะทำได้ดีกว่านั้น
การที่คุณ limit ทางการเมืองมันไม่ได้มีผลแค่ทางการเมือง
ไม่ได้ผลแค่การวิจารณ์รัฐบาลวิจารณ์ทหารวิจารณ์เจ้า
มันมีผลให้ทุกคนรู้สึกว่าต้องกดตัวเองเอาไว้ อ่า
กดตัวเองไว้หมดเลย ในทุกวงการครับ
นั่นผมว่าอันนี้เป็นเพราะที่มันขัดแย้งอย่างยิ่ง

เอาเรื่องหกตุลาอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ
ถามกว้างไปไหมมรดก ไอ้เรื่องหกตุลาที่เป็น
ไม่ใช่มรดกอย่างเช่นเรื่องเรื่องร้อยสิบสองอะไร
เป็นมรดกอะไรบางอย่างที่ หก ตุลามันทิ้งไว้ให้คนรุ่นเราคิด
มันมีอะไรบ้าง เพื่อเป็นการฝากไว้สุดท้าย
ก่อนที่เราจะลารายการไปด้วยกัน
ผมแถมสองเรื่องแล้วกันฮะ
เรื่องที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ หก ตุลา
ครับ แต่ หก ตุลาเป็น เป็นเหตุการณ์ที่ยังฟ้องร้องเรื่องนี้อย่างโจ่งแจ้ง
และปัจจุบัน แล้วมันเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก
ปัจจุบันก็ยังเกิดอีก และความสนใจเรื่องนี้ยังไม่พอ
ก็คือการลอยนวลพ้นผิด
คุณคิดว่าเหตุการณ์หกตุลาความรุนแรงขนาดนั้นเกิดขึ้นได้

พรบนิรโทษกรรมที่ทำให้ปล่อยผมพวกพวกผมออกมาเนี่ย ใน อิสระอ่า
ในสาระของมันคือการทำให้การกระทำความผิดทั้งหมดของ

งั้นในทางกฎหมายเนี่ยอาจจะเอาผิดกันยากก็จริง
แต่ในอีกแง่หนึ่งมันต้องมีการชำระสะสาง

แล้วมีอีกกี่กรณีพฤษภาก็ไม่มีการสอบสวนจริงจัง
รายงานการสอบสวนเต็มด้วยสีดำเป็นแถบนะ อ่า

ก็รายงานออกมาก็ค่อนข้างค่อนข้างแย่ค่อนข้างแย่ใช่ไหมฮะ งั้นงั้นทั้งหมดผลของมันคือการทำให้เกิดการลอยนวลพ้นผิด อืม

สังคมถ้าจะเดินหน้าให้ได้
ต้องกล้าเผชิญหน้าไปจนถึงอย่างที่คุณพูดตอนต้น

การใส่แบบเรียนเนี่ยโดยส่วนตัวผมเนี่ย
ผมไม่ได้แคร์ว่าต้องบังคับ

ผมคิดว่ารัฐไม่ควรมีอำนาจคุมแบบเรียนจนเกินไป

ผมคิดว่าในแง่นี้ทำให้ผมไม่ได้แคร์เรื่องการอยู่ในแบบเลย

มันเป็นความพยายามจะมาให้ หก ตุลา
และเหตุการณ์อย่างเสื้อแดงเนี่ยดำรงอยู่

นะคุณต้องทำให้เกิดการอะไรอะ
ไม่ยอมให้เกิดภาวะลอยนวลพ้นผิด

ผมขอพูดสั้นๆแค่มรดกหกตุลานะครับ
ผมคิดว่าประเด็นนี้เนี่ยเป็นจุดเชื่อมกับ
คณะราษฎรหรือกระบวนการเยาวชน

ทำให้คนตาสว่างว่า
เผลอๆในประเทศไทยไม่มีใครอยู่เหนือการเมืองจริง

ทำไมชนชั้นนำไทยกลัวการเปลี่ยนแปลงจังเลยอาจารย์

คนกุมอำนาจ ได้อภิสิทธิ์ อืม

ได้พิสูจน์เห็นว่าสังคมมันก็ไม่ได้แย่นะ

อยู่บนระดับบนของระบบเครือข่ายอุปถัมภ์
หรืออยู่ในอาจจะไม่อยู่บนนะ

ดำรงชีวิตอย่างดีพอสมควรได้โดยใช้เส้นสายเหล่านั้น
โดยไม่คิดว่าคนที่ไม่มีเส้นสายเราไม่มีเส้นสายเรานั้นมีจำนวนมหาศาล
งั้นพวกเขาเนี่ยถึงได้ไม่คิดว่ามันมันแย่อย่างที่ที่เขาคิดใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่าคนที่มีอภิสิทธิ์ทุกสังคม ก็ไม่ต้องการการ เปลี่ยนแปลงแค่นี้ อืม ก็happy แหละ
ของกับสังคมไทยอภิสิทธิ์นั้นมาในรูปของระบบอุปถัมภ์แบบนี้
ผมคิดว่าเรื่องสำคัญไม่ใช่เรื่องที่ว่าทำยังไงถึงจะทำให้เขาไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง
เพราะมันลำบาก ทำได้แต่ว่าทำยังไงระบบจึงเอื้ออำนวยกับการเปลี่ยนแปลง อืม
โดยที่เขากลัวหรือไม่ก็ไม่สำคัญ แน่นอนต้องไม่ให้เขากลัวจนเกินไป ครับ
เพราะมนุษย์ทุกคนไม่ควรต้องกลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวว่าจะถูกคิดบัญชี ครับครับ
ยกเว้นแต่คุณได้ทำความผิดมหันต์เช่นรัฐประหาร เช่นได้ไปฆ่าคนไป ทำร้ายคน อืม ครับ
อันนี้อันนี้อภัยกันลำบาก ใช่ไหม หมายกฎหมายจะให้อภัยก็ต้องผ่านกระบวนการกฎหมายด้วย ครับ ครับ
ถึงจะให้อภัยกันได้ แต่นอกจากนั้นเรื่องความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหลายอย่างเนี่ย
ทำให้เขาไม่ต้องกลัวกับการเปลี่ยนแปลงจนเกินไป และถึงที่สุดระบบควรจะดีพอที่จะทำให้คนบางคนกลัว
เพราะเขาอยู่ในอำนาจอยู่เพราะเขามีอภิสิทธิ์เนี่ย ก็เรื่องของเขาครับ
ถ้าคนส่วนใหญ่เห็นว่าควรเปลี่ยนแปลง ก็ต้องค่อยๆปรับตัวเปลี่ยนแปลงกันไปครับ
ที่จริงมันใช้อธิบายได้ทุกเรื่องนะผมอ่านข่าวอาชญากรรมไม่รู้อาจารย์เคยได้ได้ยินบ้าง
เคสกำนันนกเลยตำรวจที่ต้องมาไปสร้างเครือข่ายตำรวจฮะ
เพื่อจะส่งต่อไปยังให้นายเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็มาจากไอ้ประเด็นเรื่องเครือข่ายระบบอุปถัมภ์

อาจารย์ครับก่อนจะลากันไปเนี่ยเห็นเขาบอกว่าอยากให้โชว์เสื้อ
เสื้อที่อาจารย์ใส่นี่คือ สี่สิบเจ็ด ปีสิบ สี่สิบ ครับ

อาจารย์ต้องไปไปงานที่ไหนบ้างไหมครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ งาน เอา โด นอกจาก ธรรมศาสตร์มีธรรมศาสตร์ ไหม
เพราะว่ามีรายการตอนเช้า ครับ
มีงานอภิปรายคนอื่นนะผมไม่ได้พูดนะตอนบ่าย ครับ
ผมก็คงที่สำคัญอยู่อยู่ผมคงอยู่แทบทั้งวันคือเจอเพื่อนฝูง

เพราะการเชงเม้ง มีความสำคัญอย่างยิ่ง
และเป็นเรื่องที่แสนที่จะถูกที่เราจะทำ
ครับปกติพูดอย่างนะคนจีนเหมือนกันอาจารย์คนจีนเหมือนกันนะ
ผมก็ต้องไปเชงเม้งกับกงอาม่าก็ต้องไปกินข้าวต่อหน้ากงอาม่าเนาะ

ผมดีใจที่ที่หลายสิบปีที่ผ่านมายังมีเพื่อนฝูงผม
หลายคนยินดีจะไป ทุกเช้าวันที่หก

ผมมาได้ปีหลังๆ ก็เพราะเกษียณแล้ว

ครับแต่พรุ่งนี้มีงานที่ที่ธรรมศาสตร์นะที่อาจารย์ไป ครับ

คุณผู้ชมครับ ตื่นเต้นมากๆและขอบพระคุณมากๆอาจารย์ครับให้เกียรติมาถึงที่นี่เราก็ อย่างที่บอกรายการใหม่มากด้วยนะครับผมทางไทยรัฐออนไลน์ขอบพระคุณอาจารย์มากๆจริงๆสำหรับการพูดคุยวันนี้ผมก็พยายามจะถามอาจารย์ในมิติที่มันต่างไปบ้างในเรื่องของหกตุลาเพราะอาจารย์คงพูดโทษนะฮะเรื่องหกตุลาแบบปากเปียกปากแฉะมาตลอดหลายสิบปีแล้วถูกไหมครับผมก็คงอาจจะไม่ลงรายละเอียดมากในเรื่องของ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณ มากๆขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ